ภาพบรรยากาศที่ชมไปนี่เป็นภาพบรรยากาศของช่วงที่คนที่ไปร่วมงานขึ้นไปกล่าว
กล่าวคำไว้อาลัยนะคะต่อคุณแตงโมนิดาแต่ก่อนหน้าที่จะถึงช่วงเวลานี้
เป็นช่วงที่แขกเข้างานหลายคนจับตามองว่าคนที่อยู่บนเรือด้วยเนี่ย
จะมาร่วมงานวันที่สองไหม บอกก่อนนะคะว่าวันแรกที่มีงานก็คือคืนวันที่สิบเอ็ดอืม
คุณปอกับคุณกติกไปร่วมงานแต่คุณแซนไม่แน่ใจว่าไปร่วมงานหรือเปล่า
หลายคนบอกว่าไปร่วมงานแต่ไม่มีใครเห็นแต่ทีเนี้ย
เอ้าทางเข้าทางออกมันมีทางเดียวสรุปไปหรือไม่ไป ครับ
เมื่อคืนที่ผ่านมาเจอนะคะนักข่าวเจอคุณแซนคุณแซนไปค่ะ
เอาไล่เลียงบรรยากาศแบบนี้นี่เป็นคุณปอค่ะ
คุณปอไปร่วมงานวันที่สองคุณปอเนี่ยเดินตรงเข้าไปในลิฟต์เลย
เพื่อเข้าสู่โถงพิธี ได้ตอบคำถามสื่อสั้นสั้นมาก
บอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มาร่วมงานอีกวันครับนอกจากนี้นักข่าวยิงคำถามไปอีก
อยากพูดอะไรถึงคุณตังโมไหมคุณปอก็ตอบสั้นเหมือนกันค่ะ
เสียใจครับหลังจากเสร็จพิธีแล้วคุณปอเดินทางกลับทันทีนะคะ
และช่วงกลับนี่คือช่วงกลับไม่ได้ตอบคำถามใดอีก
ส่วนคุณกระติกมาร่วมงานเป็นวันที่สองเช่นเดียวกัน
พอร่วมพิธีอะไรเสร็จเรียบร้อยคุณกระติกเดินลงมาจากอาคารสีหน้าค่อนข้างเคร่งเครียดค่ะ
นักข่าวพยายามสอบถามให้คุณกระติกพูดถึงความรู้สึก
คำพูดที่อยากพูดถึงคุณแตงโมแต่คุณกระติกไม่ตอบคำถามอะไรเลยค่ะ
เดินตรงขึ้นรถแล้วออกจากงานทันที ส่วนหนึ่งคนคุณแซน
เดินทางมาร่วมไว้อาลัยคุณแตงโมเป็นวันแรกเธอย้ำว่าเป็นวันแรกนะคะ
ใส่ชุดสีขาวมาร่วมงานพอปรากฏตัวหน้างานเท่านั้นแหละค่ะ
กองทัพสื่อห้อมล้อมอยากจะขอสัมภาษณ์ทำให้คุณแซนรู้สึกกดดันหน้าตานะคะ
เหมือนรู้สึกกดดันเหมือนเกิดความเครียดจนมีช่วงหนึ่ง
คุณกระติกเหมือนหันหลังเลยนะคะคือจะไม่เข้างานนะคะ
จะกลับบ้านไปเลยแต่ว่าทีมข่าวค่ะได้ไปพูดคุยบอก
เพื่อเข้าสู่ห้องพิธีต่อไป
ให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศนิดหน่อยนะคะนี่คือช่วงที่พยายามจะเดินเข้ามาแล้วอะค่ะ
ในสีหน้าค่อนข้างเคร่งเครียดก็คือขมวดคิ้วแล้วนักข่าวก็ห้อมล้อมเต็ม
บางคนก็ยิงคำถามแต่คุณแซนไม่ได้ตอบคำถามอะไรเลย
แล้วก็ตรงเข้าไปในห้องโถงพิธีทันทีค่ะ
มารุมแบบนี้คือวันแรกเนี่ยคือทุกคนก็รออยู่แล้ว
คนบนเรือใครจะไปร่วมพิธีไว้อะไรบ้าง

ก็อย่างที่เห็นกองทัพสื่อมวลชนไปลุมไปสัมภาษณ์นะคะ

แตงโมนะคะ วันนี้เห็นเห็นบรรยากาศงานของของแตงโมแล้วรู้สึกยังไง
บ้างคะแบบสิ่งที่เราได้เห็นอะไรเงี้ย เสียใจร้องไห้มาทุกวันอะ

อยากจะพูดอะไรกับคุณแตงโมเป็นครั้งสุดท้ายคะถ้าเกิดว่าคุณแตงโมฟัง
คุณ
พูดก็เป็นประเด็นอะไรก็พูด พูดไปก็ไม่เชื่อ

เงียบแล้วค่ะต่อไปเนี้ย คือพูดพูดไปก็ไม่เชื่อแล้วจะถามฉันทำไมอะคะตอนเนี้ย มันรบกวนขอทางได้ไหมคะ คุณแซนยังยืนยันอยู่ไหมคะ ฉันขอว่ามาเจอแบบเนี้ยก็คือแบบคือมันอึดอัดอะค่ะ คือพูดไปก็ไม่
ย้ำย้ำหลายรอบ พูดไปก็ไม่เชื่อแล้วมาถามแซนทำไมล่ะ ใช่ครับ
จังหวะก็มีเพื่อนช่วยตอบคำถามนะคะ

แล้วก็ฝ่าวงล้อมของสื่อมวลชนเข้าไป
อีกคำถามหนึ่งนะคะที่นักข่าวตะโกน
ถามเกี่ยวกับเรื่องคดี เช่น ตกลงยืนปัสสาวะหรือว่านั่งปัสสาวะ
และกังวลเกี่ยวกับการอายัดศพตังโมไหม

แล้วก็รีบขึ้นเดินขึ้นรถก็ออกไปทันทีเลย

ก็บอกว่าพูดไปเดี๋ยวก็เป็นประเด็นอีก

คะอะไรอย่างนี้นะฮะ
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่คุณแซนได้ไปทีนี้